ส่วนที่ผมบอกไปพาไปดูต้นไม้แปลก
เป็นต้นกลางยักษ์ปกคลุมสารเจ้าตึกในโพรงไม้
ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับต้นมิกนี้มีขนาดใหญ่มาก
และที่สำคัญมีรูปร่างลักษณะของกิ่งไม้ที่งอกออกมา
มีความแปลกคล้ายกับหัวช้างด้วยนะครับ
นี่นะครับเราพาคุณผู้ชมไปที่สารเจ้าตึกนะครับ
ซึ่งทางสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหวายเหนียว
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีคือท่านสธสมศักดิ์วงศรีเนี่ย
ตรวจสอบรากต้นกลางยักษ์อายุหลายร้อยปีนะครับ
ที่ขึ้นปกคลุมสารเจ้าตึกในโพรงไม้มีลักษณะคล้ายหัวช้าง
ต้นดังกล่าวมีลำต้นขนาดใหญ่วัดรอบได้ ยี่สิบสอง เมตร หรือประมาณ สิบเจ็ด คนโอบคุณ
ลำต้นสูงประมาณสามเมตรมีกิ่งก้านสาขาขนาดใหญ่แผ่ปกคลุม
พื้นที่กว้างประมาณหนึ่งไร่เลยนะครับ
ใต้ฐานของรากต้นกลางเป็นศาลเจ้าตึกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยว
จิตใจของชาวบ้านหวายเหนียวและจังหวัดกาญจนบุรี
โครงสร้างทำด้วยอิดมอนชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุมากกว่าสามร้อยปีนะครับ
สารเจ้าตึกเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง
มักมาขอโชคลาภส่วนใหญ่สมหวังนะ

คือรากของต้นกร่างยักษ์ที่ขึ้นปกคลุมสารเจ้า
ซึ่งหนึ่งในรากที่ปกคลุมอยู่มีลักษณะคล้ายกับหัวของลูกช้าง
เห็นได้อย่างชัดเจนทั้งส่วนหัวแล้วก็งวงที่ยื่นออกมา
ดวงตาขนาดเล็กรวมทั้งปากแล้วก็ยิ่งจ้องมองนาน

หลังจากนั้นแหละชาวบ้านไปดูกันเยอะเลยนะครับ